สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ นั่งตรงนี้ต้องเรื่องมาก ใช่ โอเค ต้องเรื่องเยอะไว้ใช่ไหม ต้อง
อย่ามาพูดอะไรธรรมดาเขาได้วางยาไว้
วันนี้มีเรื่องดีมาเสนอเป็นข่าวแรกนะคะ
คือว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย
คณะผู้บริหารมูลนิธิพระโฆษบาล
พลายสยามเชิญตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพัน
จำนวนหนึ่งเชือกโดยมีคุณชายเออโดยมีคุณลายเหรียญทองมีพัน
ทำหน้าที่ในการควบคุมจัดตั้งขบวนเทิดพระเกียรติ
เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่สิบ ในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
โดยเดินทางออกจากหมู่บ้านช้างพะเนียดหลวง
มาถึงหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนถนนมหาชัยในเวลาห้านาฬิกา
และร่วมกันเคารพทงชาติในเวลา แปดนาฬิกา
จากนั้นได้เดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ หก
จนกระทั่งเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีได้มีการตั้งริ้วขบวน
หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนเดินไปถวายพระพรชัยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบริเวณประตูสวัสดิโสภาพระบรมมหาราชวัง
โดยช้างโฆษลักษณ์ทั้งสิบเชือกได้ทำการแสดงโฆษลีลาเก้าเท้าจำนวนสิบเก้า
แสดงการแปรแถวรวมถึงเจ้าหน้าที่จำนวน ห้าร้อย คน
ก้มกราบพื้นหนึ่งครั้งนาน สิบเก้า วินาที
เพื่อถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แสดงออกถึงความจงรักภักดี
ภายหลังเสร็จพิธีคณะทั้งหมดได้เดินทางกลับหมู่บ้านช้างพเนียดหลวงค่ะ
นายอิทธิพัฒน์ขาวละมัยเลขาธิการมูลนิธิพระโฆษบาลกล่าวว่า
กิจกรรมในวันนี้เป็นการรวมตัวของคนเลี้ยงช้างควานช้าง

เพื่อร่วมกันถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ถือเป็นประเพณีของกลุ่มคนเลี้ยงช้างทั่วประเทศ
ร่วมกันทำต่อเนื่องมาตั้งแต่ครั้งสมัยรัชกาลก่อนค่ะ
นี่ดูไปสีชมพูทุกช้างเลย

เพราะว่าติดทนมากเดินทางมาจากอายุทยา

ตีกองคือเต็มพิธีเลย

เออนั่งกันประเด็กประชาชนก็แบบ

ตามตามราชประเพณีเนี่ย
อันที่แบบว่าออกสีหันบัญชร
นั่นก็คือการมาดูขบวนช้างนะ
สมัยแรกเลยใช่ไหมฮะ

เพราะเมื่อก่อนใช้ช้างเป็นภาษณะไง

ขบวนก็ต้องมีช้างเพราะเป็นภานะของพระมหากษัตริย

นั่งรถสิบล้อมาบ้างเอาเครนมาแจกทางเอาสารพัดแบบ
งานบวชกลายเป็นงานสังสรรค์ที่ แปลก นั่งรถ ตักดินก็เห็น
เริ่มมีไอเดียกันแปลกช้างนี่ก็มีเยอะ
แต่ก็ยังมีความสร้างสรรค์แต่คุณลองคิดดูว่างานบวชอันนี้นะครับ
เป็นคลิปภาพเหตุการณ์พิธีอุปสมบท
ที่มีการแห่นาคไปตามท้องถนนปรากฏว่า
เป็นการบวชที่คนด่ากันทั้งเมือง

เอาง่ายเอารถแต่งซิ่งออกมาใช้แห่หน้า
ที่สำคัญเนี่ยพร้อมกับปิดเส้นทางการจราจร
ที่สำคัญโชว์เบิร์น

โชว์เบิร์นล้อ เบิร์นล้อเบิร์นล้อกลางท้องถนนเนี่ยทำให้เกิดรอยล้อควันคลุ้งเลยฮะ ควันดำนั่นคืออะไร
แล้วก็กลิ่นยางไหม้ไปทั่วบริเวณพร้อมแคปชั่นเด็ดว่าจัดว่าเด็ดจัดประหลัดบอก
นานไปได้เมามันบนถนนหลวงสร้างความเดือดร้อนปิดถนน
กู้ภัยดูแลการจราจรแต่ตำรวจไม่ทราบเรื่อง
ทำแบบนี้ได้ด้วยหรือ
งานบวชผู้กว้างขวางสมาชิกแก๊งรถซิ่งแห่งเมืองตะกัวป่า

คำถาม คำถามจากคนทั้งประเทศตักกะคืออะไร เออ
เออตักกะคืออะไร ตักกะอะไรยังไง
แห่นาคแล้วเบิร์นยางบนถนนหลวงแบบนี้เกี่ยวอะไร

ชาวบ้านเนี่ยแถวนั้นต้องยอมรับงง

งานบวชแทนที่จะได้บุญคุณคิดเอาเองแล้วกันว่าวันนี้ตักกะ

วิธีตักกะทำไปเพื่ออะไร

ไม่รู้ว่างานนี้คำถามคือบุญหรือบาป

คำถามคือบุญหรือบาป
คุณดูจากคลิปนะฮะจากคลิปเนี่ยเผยให้เห็นรถแต่งซิ่ง

โชว์เบิร์นยางล้อรถบนถนนเนี่ยหลวงทีละคัน

ทำให้เกิดควันเนี่ยคลุ้ง เข้าจุดเข้าจุด burn จึงอะเหยียบเบรกพร้อมคันเร่งเต็มที่
เอาให้ควันขึ้นก่อน แล้วก็ควันคลุ้งส่งเสียงดังไปทั่วเลยฮะ
ก่อนจะพุ่งตัวออกรถออกไปอย่างรวดเร็วกลายเป็นถนนแข่งขันรถไปเลยอะเนาะ
ตอนนี้กลายเป็นที่วิภาควิจารณ์อย่างหนักจริงจริงความคืบหน้านะฮะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพังงาเขาก็ได้เปิดเผยว่า
จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยพบว่าเหตุนี้
เกิดวันที่ห้าพฤษภาคมด้วยนะฮะ
วันดีของคนไทยด้วยนะฮะบริเวณถนนราชบำรุง
บริเวณหน้าสนามกีฬากลางคุณคิดดูก็ในเมือง

ตำบลตะกัวป่าอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงาเนี่ย
โดยประมาณสักสิบเอ็ดโมงครึ่งนะฮะ
แล้วก็ตอนนี้ได้เรียกผู้ก่อเหตุสองคนมาแล้ว

มีสองคนตอนนี้ก็แจ้งข้อกล่าวหาว่าฐานะทำผิดฐานขับรถโดยประมาทโดยไม่กฎหมายมันก็ไม่ได้ครอบคลุมเยอะอะเนาะ เขาบอกว่า ปรับเก่งๆก็ห้าร้อยไหม
ฐานกระทำความผิดฐานขับรถโดยประมาทโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น
โดยผู้ถูกกล่าวหาทั้งสองคนนั้นได้ให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
ซึ่งก็จะดำเนินการนะฮะ
นำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานอายการฟ้องศาลต่อไป
ส่วนคำถามคือหนึ่งคนขับมีสิทธิ์อะไรไปปิดถนน
มีสิทธิ์อะไรไปปิดถนนอันนี้คือคำถามในเน็ตนะฮะในในเน็ต
ในกระทู้สองคุณมีสิทธิ์อะไรมาเพิ่มมลพิษอะ
ซึ่งขนาดเดียวกันคนนี้คนไทยไม่รู้กี่ภาคกำลังเจอมลพิษอยู่
คุณเป็นใครมีใครมีสิทธิ์อะไรมาเพิ่มมลพิษ
อันนี้คือคำถามที่ชาวเน็ตเขาถามกันมา
ซึ่งรถยนต์ที่ถูกกล่าวหาทั้งสองคนได้นำมาแสดงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นนะฮะ
ยังไม่ใช่รถคันเดียวกับในคลิปอีกด้วยซ้ำไปมีอีกแต่ก็เป็นส่วนที่ได้ก็ถามว่ามันมี๑๐คัน
รถที่เอามา รถที่เอามานั้นก็อยู่ในสิบนั่นแหละเนาะแล้วก็มีความผิดจริงตามคำรับสารภาพที่เราเห็นเนี่ยสามคัน
ส่วนรถยนต์ที่เข้าร่วมขบวนทั้งหมดมีจำนวนหลายสิบคันซึ่งไม่ใช่สิบคันด้วย
ตามที่ได้ปรากฏในคลิปอีกหลายมุมภาพอีกทั้งยังก่อเหตุสร้างความเดือดร้อนตลอดเส้นทาง
ที่ขบวนแห่นาคเนี่ยผ่านไปเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกเออเดี๋ยวจะต้องเรียกเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาอยู่
ศาลเลยฟ้องศาลเลย สองคนแต่แต่แต่ในภาพคือมันสิบกว่าคน เราดูภาพอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหม
เราขอดูภาพอีกสักครั้งหนึ่งว่าคุณดูว่ารถตอนนี้เข้ามายอมรับนี่
ขบวนคุณดูขบวน นี่ขบวนคืออะไร ใช่ที่มีผ้า ขบวนอยู่ย้ายซ้ายมือ เขาโชว์ทีละคันนะ
อันนี้ก็เข้าเข้ามาร์คอันนี้ แต่ทุกคนก็จ่ายถ่ายคลิปกันสู้ตายเห็นไหมฮะเขา
ลืมไปแล้วบอกว่าทุกคนเป็นนักข่าวหมดนี่ ทุกคนถ่ายคลิปกันใหญ่
มันที่สำคัญถนนมันกลัวกลัวถนนใช้ได้นานเหรอฮะ
ไม่อย่างนี้เนี่ยยางดอกล้อก็ไม่เหลือเหรอ?
ใช่ค่ะแล้วเขาก็ไปเปลี่ยนเอาเพราะว่าสิ่งนี้ มันคือความสนุกของเขา
คันที่สองมาโอ้ยรอต่อแถวเต็มเลยนั่นไงล่ะค่ะ

พร้อมกับ โอ้ควันมันขึ้นขนาดนั้นเลย
คันเร่งพร้อมเบรกใช่ไหมใครเบิร์นเป็น
ทำอะไรอะ น่ากลัว คำถาม
บุญหรือบาปแล้วคนที่เขาบอกว่า
เวลาบวชหน้านี้จะต้องมีคนอนุโมทนาบุญสาธุนะ
แองจี้เธอสาธุไหมล่ะ สาบแช่งกันสิ
เธอสาธุหน่อยไหม ทำไม สาธุไม่ลงคุณแม่
เดือดร้อนหมดนะ จริงแล้วก็บอกว่าหนึ่งมันไม่ได้อยู่ไกล
นอกเมืองถ้าอยู่นอกเมืองโอเคก็ยังโอเค หน้าสนามกีฬาก็ต้องกลาง
กีฬาอยู่กลางเมืองแล้วที่สำคัญเนี่ยคุณเห็นกระบวนไหมฮะ
มันทำให้การจราจรติดขัดไปหมดเลย มันปิดถนนไปเลย ปิดถนน
อาจจะไปว่าปิดถนนก็คงไม่ใช่แต่แบบว่ามันทำให้การจราจรติดขัดได้อะ
ทีแรกคนก็อนุโมทนา อย่างแบบว่าถ้าเกิดแห่ขบวนไปมีมีกองมีคล้องอะไร
แล้วก็ฟ้อนกับเบอร์ที่มีนางฟ้ามาเต้นเรามาเซิงเซิงโอเคนะน่ารัก
เป็นข้างถนนไปรถก็ชะลอให้ ซึ่งเขาสมมติว่าเขาไปทำกันในในตัววัดไม่ใช่เหรอคุณแม่ อันนี้
แต่นี่คงกลัวไปเบอร์ในวัดไม่ได้ คือต้องการถนนที่ใหญ่

ตั้งแต่ปีนี้เราอ่านข่าวงานบวชที่แบบมีแทงกัน
มีงานบวชทุกมันมันมัน

ที่บอกให้ไม่ใช้เครื่องขยายเสียงไง

ต้องให้ระวังกันมากเลยทีเดียว
เป็นสภาพอากาศอยู่ที่นั่นในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายมารับฟังกันนะ
ต้องบอกอย่างนี้ว่าอากาศร้อนอบอ้าวมากเลย
อุณหภูมิสูงระหว่าง สามสิบแปด จนถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสกันเลยทีเดียว
ท้องฟ้านี่ปกคลุมไปด้วยหมอกนะคะหมอกควันเลยอย่างที่คุณเห็นในภาพนี่แหละค่ะ

ค่าหมอกควันพิษเนี่ยยังเกินค่ามาตรฐานแล้วก็ไฟป่าเนี่ยยังคงไหม้ไปทั่วเมืองพะเยา

ไงล่ะคุณ จากผลการตรวจวัด คุณภาพอากาศในพื้นที่ตำบลบ้านต๋อมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาเนี่ยนะโอ้ยมองไม่เห็น
เขาบอกงี้ว่าพบปริมาณของฝุ่นละอองเนี่ยขนาดนี้ไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน หรือว่ามีค่า หกสิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เริ่มที่จะมีผลกระทบกระเทือนต่อสุขภาพแหละ
ขณะนี้นะคะสถานการณ์การเกิดไฟป่าแล้วก็การเผาในพื้นที่จังหวัดพยาวเนี่ย
ก็ยังมีประชาชนในแต่ละพื้นที่ทำการเผาอยู่
เศษวัชพืชเอ่ยขยะเอ่ยนะส่วนไฟป่าเนี่ยมันก็เกิดขึ้นในพื้นที่หลายจุดด้วย
โดยเมื่อวานนี้นะวันที่หกพฤษภาคมนี่แหละค่ะ
เทศบาลตำบลแม่กาเนี่ยก็ได้รับแจ้งว่าเกิดนะฮะไฟ ป่าลุกไหม้บริเวณพื้นที่หมู่สอง
ตรงซอยโรงน้ำแข็งลุงแดง ตะวัดแม่กาตำบลแม่กาเนี่ยนะที่พะเยานี่แหละ นะคะ
ทำให้ศูนย์ป้องกันแล้วก็บรรเทาสาธารณภัยเนี่ยเทศบาลตำบลแม่กาเนี่ยพร้อมกำนัน
แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นี้นะคะก็รวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
แล้วก็ ไปกันหมดเลย นะฮะเพื่อที่จะไปทำการป้องกันนะ
พร้อมเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานออกตรวจสอบที่เกิดเหตุกันเลยทีเดียว
เบื้องต้นเนี่ยนะฮะที่เกิดเหตุเนี่ยนะกลุ่มไฟเนี่ยมีความรุนแรงอยู่ในระดับ สามถึงสี่
ที่กำลังลุกลามมากเลยทีเดียวนะคะในบริเวณพื้นป่าสวนสัก
เป็นสวนสักด้วยนะตรงบริเวณนั้น ใช่ ใช่ จึงนำรถบรรทุกน้ำเนี่ยเข้าไปในสกัดไฟป่า โอ้ อาจจะปลูกนะ ป่าสักกันแหละ ง่าย
แล้วก็จัดการแบบว่ามีการทำสแตนบายกันเอาไว้ก่อนเพื่อระวังจากที่เกิดเหตุอยู่เนี่ยนะ
เบื้องต้นสามารถที่จะแบบว่าระงับนะควบคุมไฟป่าได้นะพื้นที่เสียหายไปประมาณสักสิบไร่
พี่ได้เห็น คน ที่ แองจี้เนี่ยฉันจะถาม เธอ เนื่องจาก เธอเป็นคนภาคเหนือก็มีนักข่าวเขาก็ไปถามว่ามีชาวบ้านเนาะ ซึ่งก็เยอะ มากเลยที เดียว เผาเผาด้วยทั้งเผาด้วย
ความเชื่อโบราณคุณแม่แต่ที่จริงไม่ใช่
คือที่จริงแล้วคือมันเผาเพื่อจะได้เห็นชัดขึ้น
เวลามันขึ้นใต้ดินเนี่ยคุณแม่มันก็จะเห็น
พอถ้าเกิดมันเป็นสีเขียวคุมมันก็หายากนะคุณแม่
พอถ้าเกิดพอเขาเผาเนี่ยมันก็จะ

เขาไม่ได้มีความรู้แบบว่าประมาณว่ามลพิษคืออะไรอะไรอย่างนี้

เขารู้สึกว่าเมื่อก่อนเผาก็มันก็ไม่ได้ควรขนาดนี้

แต่ปรากฏว่าตอนนี้มันคืออย่างโปรลูชั่นมันอยู่ตรงนั้นมันไม่ไปไหนนะคุณ
ซึ่งวันนี้คำถามคือมันจะทำได้ยังไง
อย่างอินโดมันมีไฟป่าเกิดขึ้นอยู่แล้วถูกต้องไหมเพราะเกิดอะไรก็แล้วแต่
แต่ประเทศไทยภาคเหนือเขาบอกเขาเผากันมาเป็นร้อยปีแล้ว
เมื่อก่อนไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
เพราะเมื่อก่อนป่าไม้เราเยอะ ก็มันยังไม่ซ้ำซ้อนมาก
เราจะได้ยินข่าวว่าหมอกควันของภาคเหนือเราได้ยินกันมาตลอด

เพราะเขาคิดว่าสักเดือนก็หายไปแต่ปรากฏ
ปรากฏว่าปีนี้มันไม่ แล้วก็ มันไม่มีฝน

ถึงขั้นหายใจเป็นเลือดกันเนี่ย

กติเขาบอกว่าถ้าสมมุติเราเล่นสงการเมษา
ฝนมันจะเริ่มมาแล้วถูกต้องไหมประมาณสักเมษาหลังสิบห้าเมษา
หรือบางทีสงการมันก็จะมีน้ำฝนตก

ก็เลยว่าเขาก็ไม่รู้ว่า

มันต้องไปแก้ตั้งแต่ระบบความคิดเขา

แถวบ้านเขาคิดอย่างนั้นจริงพอช่วงนี้

ไม่ให้เผาใช่ไหมตั้งแต่วันนี้ถึงวันนี้
แต่พอออกเหมือนออกออกโซนแล้วก็

เผาป่าไม่เกี่ยวอะไรกับอะไรบนหัวเธอใช่ไหม

เดี๋ยวกลับมากันฮะเดี๋ยวไปดูสำนักศักยันต์ซะหน่อย
เขาบอกสำนักศักยันต์ดังที่ประจวบทำพิธีไหว้ครู
วันนี้เรารวบรวมการของขึ้น
เราอยากจะรู้ว่าของขึ้นเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากันฮะ
โอเคเราไปที่ประจวบกันสักนิดนึง
สำนักอาจารย์เอเข็มเทวดา
อาจารย์เอเข็ม เทวดา เราขอ เห็นหน้าอาจารย์ เอเข็มเทวดาหน่อย ฉัน ชอบอะเตรียมนะ เตรียมนะ
ซึ่งโอเคละเราอาจจะไม่รู้จัก นี่ไงมาแล้ว
แต่อาจารย์เอเข็มเทวดานี่ถือว่าเป็นคนที่คนที่เขาเชื่อ
คือชาวบ้านลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยนะฮะ
จริงแล้วอาจารย์เอเนี่ยต้องเอาบ้านเลขที่ไหมแองจี้
อยู่ที่ตำบลคลองวานอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีริขันจังหวัดประจวบคีริขันเนี่ย
เขาก็มีการพิธีของเขานั่นแหละพิธีครอบครู
โดยมีความเชื่อความศรัทธาเรื่องศัยศาสตร์การ
ลูกศิษย์ลูกหาเขาเนี่ยมีทั่วสารทิศเลยฮะ
มารวมตัวเพื่อทำพิธีไหว้ครูเนี่ย
ขณะประกอบพิธีร่ายมนต์บริกรรมคาถา

ลูกศิษย์ที่เขาเรียกว่าของขึ้นใช่ไหมอย่างนี้

เป็นสัตว์ชนิดต่างบางรายเนี่ย
ส่งเสียงนะเหมือนของขึ้นโดย

ของขึ้นโดยไม่ได้นัดหมาย

โดยอาการของคนแต่ละคนเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ที่อะไร

ไม่ทุกคนเนี่ยอาการอยู่ ที่ จะ สักอะไร แต่ขนมต้ม เป็น นิยาย
ถ้าสมมุติคุณมีศักดิ์เป็นรูปนักมวยก็คงจะไปเตะอย่างนั้น
หรือถ้าสมมุติคุณมีศักดิ์เป็นรูปเสือก็จะเป็นอย่างนั้น

อาการเขาบอกว่าจะมีตั้งแต่ลายสัก

เขาบอกมีสาลิกามีหานุมานมีชูชกมีพ่อแก่

นี่นี่สีเขียวนี่อะไรอะ พี่เสื้อ ฮะ

บางรายเนี่ยร่ายรำท่าทางต่าง

ส่วนลายศักดิ์ที่ได้รับความนิยมที่สุดเนี่ยก็คือ

ยันเก้ายอดมีเสือก็แบ่งเป็นอีกนะ
มีเสือเพ่นเสือตะกุยฝุ่นพญาเสือ

มีพญาหานุมานหานุมานเก้าตัว
ชูชกขุนแผนสาลิกาลิ้นทอง

มันเป็นลายนักมวย

เขาก็เลยเชื่อว่าเป็นลายครูมวยไทยเนาะนะฮะ

ตนเองตั้งสำนักนี้มา ยี่สิบสอง ปีแล้ว

การครอบครูการครอบพ่อแก่

บุคคลที่นับถือส่งเสริมอะไร

ส่งเสริมเรื่องการค้าการขายการงาน
ให้รุ่งเรืองดวงไม่ตกเคล็ดไม่ตก

ก็จะสร้างความมั่นใจในของศักดิ์
ขระที่ใช้ก็เป็นภาษาขอมหรือเขมรโบราณผู้เข้าทรงต้องมีอาคม ศึกษาในเรื่องไสยศาสตร์เขาว่าอย่างนั้นนะฮะแต่ที่สำคัญ
จะศักดิ์ไปแล้วคุณจะต้องปฏิบัติดี

ส่วนลายศักยันต์ร้อยแปดจำพวก

คุณอาชีพอะไรเขาก็จะศักดิ์ให้ตามนั้น
ในรอบปีเนี่ยก็จะไหว้ครูเพื่อรวมตัวลูกศิษย์จากทั่วทุกสารทิศเนี่ยสักครั้งหนึ่ง
เป็นการเติมพลังศรัทธาซึ่งแต่ละบุคคลก็อาการอย่างที่ขึ้นนั่นแหละ
ก็อัพทูคุณศักดิ์อะไรคือขึ้นอยู่กับคุณศักดิ์อะไร
มันไม่เหมือนกันจากกลายร่างเป็นอย่างนั้น
ก็มันดูท่ามัน จิ้งจกนะแล้วก็แล้วแต่ว่าบางคนที่เขาบอกแสดงออกมาเนี่ย
มันก็อยู่ที่อาคมเหมือนกันนะแล้วแต่มากแล้วแต่น้อย
ตามแต่ชนิดของลายยัน แต่ประเด็นที่ดีก็คือว่า
เมื่อศักดิ์แล้วมีของแล้วต้องมีศิลธรรมใช่ไหม
ไม่ผิดลูกผิดเมียไม่โกหกไม่ฆ่าสัตว์ก็เหมือนถือศิลป์ห้า
ฉะนั้นถึงจะของถึงจะขลังถึงจะศักดิ์สิทธิ์
คุณแม่สักอะไรคะ ไม่เชื่อคุณแม่ แล้วแล้วแล้วของที่คุณแม่มีเต็มตัวคืออะไรคะ ไม่เคยสักอะไรเลยค่ะ ไม่เคยฉันไม่เคยสัก
มีเอง อ๋อของไง ไม่ที่คุณแม่เมื่อก่อนคุณแม่เป็นแนวสรรหายนะ ฉันไม่เคยสักไม่เอาในตอนนั้นเราไม่เอาสัก
เลยเนาะ อาจารย์หนูมันสักน้ำมัน ไม่ โอ้คุณไม่ขับรถไปอยู่อาจารย์อะไรที่เก่งๆนะ อ้าวแล้วไม่สักเหรอ

สังขะลงทอง

แต่แบบไปศักดิ์ก็คือฉันกลัวเจ็บ
เราคิดถึงเวลาที่เราเนื้อเหี่ยวย่นแล้วมันเนื้อกว่า

งงมากเข้าเกาหลีได้ยังไง

พี่มา พูดเรื่อง ไฟไหม้ใช่ป่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเหมือนกันที่นครราชสีมาที่อำเภอบัวใหญ่เขาบอกว่าภัยแล้งส่งผลกระทบมากเลยนะฮะ ก็บอกเกี่ยวอะ อ่า
แม้ว่าเขาจะเตรียมการรับปัญหาภัยแล้งมาตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้วเนี่ยเขาสูบน้ำจากลำน้ำชีมาเก็บไว้ที่อ่างประปานะเพื่อให้เป็นน้ำใช้
แล้วก็เป็นแหล่งน้ำสำรองขนาดใหญ่อีกสองแห่งภายในเทศบาลเพื่อเตรียมรับมือกับภัยแล้งนี่คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตั้งแต่เดือนตุลาคม
แต่จากการตรวจสอบล่าสุด พบว่าแหล่งสำรองน้ำที่เขาสำรองไว้นี้นะแห้งขอดไปที่เรียบร้อยแล้ว คุณดูสิคะ
คงเอามาทิ้งมาถ่วงน้ำอะนี่ไงสร้างความอกสั่นขวัญแขวนให้กับประชาชนที่มองเห็นมากเนี่ย
ผ้ายันหลุดแล้วด้วย เอาไปแล้วเนี่ยคงไปอาละวาดนะเนี่ย ทีนี้มามาพูดเรื่องปริมาณน้ำในอ่างประปานะคะ
เริ่มแห้งและน้ำก็ขุ่นส่งผลกระทบกับคุณภาพน้ำดิบที่นำมาผลิตประปาของเทศบาลเมืองบัวใหญ่
ทำให้น้ำประปานั้นคุณภาพไม่ดี ซึ่งทางเทศบาลก็ออกมาชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนว่า
ขณะนี้ปริมาณน้ำดิบที่กุดลึกเนี่ยมีปริมาณน้ำน้อยและน้ำก็ลดลงอย่างรวดเร็ว
เนื่องจากสภาพอากาศร้อนแล้วก็ไม่มีฝนตกลงมาเพิ่ม นี่ไง
จึงเป็นสาเหตุให้น้ำดิบผลิตปลาปลานั้นมีคุณภาพต่ำไปด้วย
และยังไม่สามารถนำน้ำจากบึงบัวใหญ่มาเพิ่มเติมในช่วงนี้ได้
เนื่องจากกรมชมประธานมากำจัดวัชพืชในบึงบัวใหญ่

ต้องใช้โป๊ะขนาดใหญ่ซึ่งหากสูบระบายน้ำออกเครื่องจักรจะทำงานไม่ได้
แล้วถ้าแล้วเสร็จเนี่ยนะฮะถ้าแล้วเสร็จแล้วจะเปิดน้ำจากบึงบัวใหญ่มาเพิ่มเนี่ย
เพื่อสำหรับผลิตน้ำปลาปลาซึ่งคาดว่าจะทำให้น้ำปลาปลามีคุณภาพดีขึ้น

โอ้โห จะเมื่อไหร่ล่ะเนี่ยใหญ่โตเลยขนาดนี้แต่ว่าตื้นนะฮะ
ทีนี้สาเหตุอีกอย่างหนึ่งที่คุณภาพน้ำปลาปลามันไม่ดี
เพราะว่ามาจากท่อปลาปลาเดิม
บางพื้นที่เป็นท่อใยหินและท่อเหล็กซึ่งเป็นท่อประปาระบบเก่า
ได้เดินท่อไว้เมื่อประมาณสี่สิบปีที่แล้วอายุแกเลยมดดำ

ทำมาตั้งแต่เริ่มสร้างปลาปลาที่ย่านนี้นะฮะ
เป็นเหตุที่น้ำปลาปลามีตะกอนเหล็กสีดำ
คาดว่าจะสามารถนำน้ำออกมาใช้อีกประมาณ สองสาม เดือน

เพราะว่าถ้าเกิดปัญหาฝนทิ้งช่วงเหมือนปีที่แล้ว

อย่างแน่นอนอันนี้ที่บัวใหญ่ที่โคราช

ชาวกรุงเทพก็ตกใจเรื่องค่าไฟขึ้น

คนกรุงเทพตกใจหมดทุกบ้าน ที่เขาบอกว่า
ตอนนี้ร้อนไปเถอะเดี๋ยวค่าไฟมาก็หนาว

เราห้องเล็ก ขึ้นขึ้น ถึงมันไม่รู้อะใช่ไหม
เพราะว่ามันร้อนมันใช้ไฟสูงมาก
เขาบอกไฟจะขึ้นแบบตามบ้านคนกรุงเทพประมาณสาม

เยอะพี่ เยอะจนคิดจะทำโซล่าเซลล์ได้

ถ้าคุณจะใช้แผงพลังงานแสงอาทิตย์
เนื่องจากประเทศไทยมันมีแดดเยอะเหลือเกิน
ถ้าสมมุติจริงถ้าเกิดทำได้อยากเก็บแดดเอาไว้คุณแม่
เก็บไงนะมันต้องใช้แผงใหญ่มากถึงจะใช้ระบบ อยากเก็บแดดไว้ในครัว
แล้วก็พรุ่งนี้ไม่ค่อยซักผ้าแล้วค่อยตากใหม่ไง

ถ้าใช้แอร์ใช้ตู้เย็นต้องใช้โซล่าที่เยอะมากเยอะมาก

แบบสองอย่างคือให้เขาให้เริ่มไปลงทะเบียนไง
รัฐบาลได้แต่วันนี้มันจะใช้ได้แค่สองระบบทั้งระบบโซลาเซลล์แล้วก็ระบบไฟฟ้าปกติ
ตอนกลางคืนเนื่องจากไอ้ตัวที่เก็บไฟฟ้าคนไทยยังไม่ซื้อหรอกเพราะว่ามันแพงมาก
แต่ตัวที่เอาไฟฟ้าเอาแสงอาทิตย์มาแปลงไฟฟ้าเลยตอนนี้มันใช้ได้แล้ว

ตู้รู้สึกว่า ได้หมดแล้วแอร์หมดแล้วได้หมดแล้ว ได้หมดแล้ว ตู้เย็นได้แต่ จริง
เพราะตอนฉัน คิดใหม่ทำใหม่แล้วตอนนี้เนาะ
กลับมาเมื่อวานแรงเงาออกเขาบอกว่าเหมือนคนวิจารณ์เยอะคือคนคาดหวังเยอะเหมือนกัน
คาดหวังกับแรงเงาเยอะเหมือนกัน

ดังแฟนละครบอกนึกว่า หนังรวมฮีโร่ ซุปเปอร์ฮีโร่มาเหรอ

ไม่รู้เป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง
นี่เป็นความคิดของ นางแอนจี้หรือเปล่า
ออนแอร์ไปตอนแรกแองจี้เธอจะต้องช่วยฉันอ่านข่าวข่าวนี้

เธอเป็นคนต่อแหลมากเมื่อกี้นี่อู้ไปจากจากจากจากฉาก

แม้ห้าสี่สามสองปุ๊บแอปใสเลย

คือเมื่อวานนี้ออนแอร์ไปตอนแรก

เพราะว่ากรงกรรมมันปิดไว้ที่สูงมาก
เขาก็น่าจะบอกว่าแรงเงาเนี่ยแหละน่าจะมาแทนกงเกา

หายไปจริงเนี่ยจากภาคแรกเนี่ยห่างกันหกปีเลยนะฮะ
จริงดิ เพราะว่าหกปีล่าสุดเมื่อคืนนี้
วันที่หกพฤษภาคมก็ได้เลิกออนแอร์เป็นวันแรกแต่งานนี้
ดูดิเจนนี่น่ากลัว เนี่ย feedback เนี่ย
เอาเป็นไรอะ ก็ใช่ไง เขาบอกงานเนี้ย feedback เป็นผี มี ผีด้วย
เป็นอย่างที่คิดเพราะพี่แฟนละครออกมาวิพากษ์วิจารณ์
โดยเฉพาะเพจดังหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บ
วยไส้แตกแหกไส้ฉีก
อีเจี๊ยบเรียบด่วนยังมานะฮะที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นว่า
นี่ดูละครจังหนึ่งเนื้อหาพังมาก
แรคเตอร์ตัวละครทุกตัวเนี่ยพฤติกรรมเปลี่ยนไปหมดเลยแทบจำภาคแรก
ไม่ได้เลย เห็นไหมคุณแม่คุณแม่ก็หาว่าหนูเมาร้ายเขาหนูเป็น
รีเสิร์ตมาจากทุกคนแหละ นั่นเคนเหรอ สเตตัสแรงมาก
อีกทั้งพยายามยัดเยียดตักกะเหตุผลประหลาดให้ตัวละครว่า
เขามาแบบงงรวมไปถึงแอคติ้งที่เล่นใหญ่
โตมโหลานดูขัดหูขัดตาไปหมดอีกทั้งยังมีการยัดบทผีมุตตา
ผีมุดตาเป็นยังไงแองจี้อธิบาย

ฝาแฝด เป็นแฝดกันที่คือมาแก้แค้นตอนภาคหนึ่งใช่ไหมคะ

น้องน้องปรากฏว่าตัวเองรู้สึกว่ารู้สึกผิดอยู่ดี
เมื่อคืนก็ฝันว่าตัวเองใกล้แต่งงานแล้ว
นินก็ฝันถึงมุตาบอกว่ามุตาบอกว่า
เธอคุณวิกฤตเขาไม่รักเธอหรอกเขารักฉัน
เขาเป็นคนเดียวกันวะ เขาบอกว่าดูยัดเยียดเกินไป
แล้วที่ส่งไปสู่สุขติให้อภัยให้อภัยขอโทษมุนินแล้วล่ะ
คืออะไรเขาก็ถามไม่เข้าใจว่า
ผีมาหลอกพี่สาวตัวเองทำไม

ประชาชนก็งงเอ๊ะผีมาหลอกพี่สาวทำไม

คนละทางกับภาคแรกอย่างชัดเจน
คนเขียนบทเนี่ยทำการบ้านมาหรือเปล่า
เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะเขาเปลี่ยนเป็นอะไรก็ไม่รู้

เจนี่เนี่ยเป็นสาวทันสมัย

บอกอ่อนแอหูเบาถูกปั่นหัวง่าย

กลายเป็นคนโดนกระทำแล้วก็เอาง่ายติดผัวติดสามีมากไป
คนเขาว่าอย่างนั้นแองจี้อธิบาย
อันนี้คืออะไรเนี่ย แองจี้อธิบาย คือ นะคุณแม่

แล้วก็เมื่อก่อนถ่ายคลิปเขาแฉเมียหลวงเอาเอาคืน

แต่อาจจะเพราะว่าอโหสิกรรมให้กันแล้วกำลังจะแต่งงานทุกอย่างก็ดูแบบ
กลายเป็นว่าแบบจากผู้หญิงที่แบบฉลาดดูเท่สตรองก็ดูแบบ
ออกมาตอนเดียวเนี่ยนะ ตอนเดียวหรือสองตอน ตอนเดียวถือว่าดังนะ ตอนแรก

คุณนายธัญญานี่ก็นับรับบทเป็นนบ
นบอะไรเธอนบนภา
นบนภาภาคที่แล้วนี่ก็อโหสิเวรอโหสิกรรม
เหมือนจะแบบว่าสำนึกแล้วกับทุกคน

คุณนายธัญญากลับมาเกลี้ยวกลาดอย่างไร้เหตุผล

ดูละครเอา ภาคนี้โกรธใคร แล้วก็สงสารคนที่เล่นกับพี่
พี่ธัญญา โอ้พยายามทำผมให้แก่มากเพราะคุณยายธัญญาหน้าเด้ คุณยายธัญญาเวลาเล่น
พยายามทำพยายามทำผมให้พี่ธัญญาเนี่ยดูแก่มากนะแต่คือเอาไม่อยู่เพราะหน้าเด็ก เออเออนางไม่ยอมแก่เนอะ ไม่นางออกกำลังกายเป็นผีบ้าเลย พี่นางออกกำลังกายจนแบบ
ว่าอาการออกกำลังกายทำให้หน้าเด็กลงได้จริงๆแต่นางแบบว่าเป็นเจ้าของคลินิกเนาะ นางเป็นเจ้าของคลินิกเนาะ ก็ โอ้ม้าสะบัดหัวค่ะทำไมออกกำลังกายยังไงหน้าเด็กนะนาง แม่คุณแม่มาคือตอนแรก ออกกำลังกายหน้าเด็ก แต่มันตอนแรกอยู่
เป็นเจ้าของคลินิก เล่นโยคะทุกวันนะ นอกจากนี้ยังมีคนบอกนี่ ช่างแต่งหน้าเปลี่ยน
ไหมเปลี่ยนช่างแต่งหน้าไหม ไปดูช่างแต่งหน้า ทำไมอะ
โดยเฉพาะวีกิจพระเอกของเรื่องที่รับ บทโดยเคนภูมิภูมิ เขาบอกว่าโบกแป้งไปไหนอะ โบกแป้งหนาไปไหนนะหน้า เนียนอย่าง เป๊ะดูดูปังกว่าเมื่อมุนินซะอีกนะ โหดอะ ดูไม่ ออกหรอก เกย์ดูเป็นผู้ชายใช่ ไหม ผิว ผิว เขาดีเปล่า ก็ไม่รู้ อะนะ เขาบอกว่า แต่งหน้าพระเอกเนี่ยดูละมุน มาก แต่แต่งหน้านักแสดงที่รับบทเป็นเกย์เนี่ยโอ้โห คนที่เล่นเล่นบทเป็นเกย์ พอผู้ชายก็ดูเป็นเกย์อันนี้หน้ามัน เนี่ยเห็นไหม เนียน เนียน หน้า แบบว่า
คือหนูก็เลยพยายามบอกว่าวันนี้อย่าเพิ่งเอาอะไรเขาอาจจะปูเรื่องอยู่

ภาคที่หนึ่งมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง

ไม่ทราบฮะเรื่องแบบนี้ไม่ค่อยรู้เรื่อง

นี้เป็นเพียงแค่ตอนแรกคืออย่าพึ่งอะไรเลย

คือถ่ายนานแล้วเขาก็ละเอียดกันจริง

หนูก็พยายามรีเสิร์ตหาข้อมูลมาให้คุณแม่ไง
คือตอนนี้สังคมก็พูดอย่างนี้เราจะไปส

เราเป็นรายการแมสนะคะไม่ใช่รายการยูนิค

ก็ฉันอยากจะทำรายการอวยบ้างคนจะได้ไม่ด่าฉันบ้าง

รายการอุ้ยละครสนุกจังเลยอะไรอย่างเงี้ยดีเหมือนกันนะ

เขาเรียกว่าปลอมพี่ที่วันนี้เด็กมันพูดกันปลอม

คือตัวอย่างของคำว่าปลอม
บอกเลยคุณแม่หนูก็เป็นหนึ่งเสียงที่ดู เขาว่า ดี

นี่อาจจะแบบมีการทวิสต์ให้เราแบบโอ้ตามก็ได้คุณแม่
เดี๋ยวนี้ลูกเล่นการถ่ายละครมีหลายแบบเห็นไหมคะ
จากอีเมาส์จากคนธรรมดากลายเป็นคนแซ่บ
พี่เหมียวก็ไปติดหนึ่งในหกคนอยากตบ
แต่ฉันว่าเนี่ยถือถ้ามีคนมีคนวิพากษ์ฉันว่าดังอะ

คนดูก็คือคนด่าคุณแม่ถูกไหมคะ
ใช่ถ้าไม่ด่าเงียบเลยเนี่ยน่ากลัว

ด่าหน่อยด่าหน่อยปั่นเองแล้วปั่นเองอีกยังไม่มีใครด่าเลย แป๊ะแป๊ะนาที
ชื่อย่อหน่อยชื่อย่อเรื่องอะไรขอชื่อย่อ
เรื่องถูกไหมล่ะ เนาะปั่น ปั่นกันเองเนาะ
คนเดิมอีกแล้วหมายเลขเดิม อี พี เดิมแล้วไป

ก็จะมีคอมเมนต์ซับไปซับมาใช่ไหมสักพักหนึ่งพรุ่งนี้มาใหม่ก่อน

แล้วในพันทิพย์ว่าไงยังไม่เห็น
ก็มีทั้งชมก็โอ้แซ่บโดนใจอะไรอย่างนี้

เจี๊ยบไม่เห็นพูดถึงเลยอะไอเจี๊ยบอยู่ไหน
ถ้าไม่รู้จักเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนิดนึง
ธีมอย่างฮือฮาเขาจะจัดปีละครั้งมันจะเป็นงานการกุศล
ก็จะมีเซเรปนะดารานางแบบคนดังทั้งหลายเนี่ย
ถูกเชิญมางานนี้เนี่ยเพื่อที่มาแบบว่า
เป็นงานมูลนิธิเป็นการประมูลของนะ
จัดอย่างยิ่งใหญ่มากเลยนะฮะ

คุณมาดูคนที่แบบว่าให้คือทุกคนจะแต่งตัวแบบว่าโลกแตกโลกแตนมากเลยทีเดียว
นางมาในชุดที่แบบว่าสีชมพูอลังการ
และมีการปลด
เป็นอีกหนึ่งชุดค่ะคุณค่ะ
เอาชมพูออกไป
และมีพล็อปด้วยค่ะเอาโบออกเอาชุดออก ชื่อ
เป็นสีดำกระโจมอกนะคะ

นี่เห็นไหมแล้วก็มีแบบว่า

นี่เป็นชุดที่สาม
โอ้ตาย ใจ acting ชนะเลิศ
เป็น shocking pink กลับมาเป็น shocking pink เออแล้ว

ยังสุดท้ายสี่ชุดค่ะ
ทันทันทันแท น โอ้

นางก็เข็นรถมีของเยอะแยะมากมาย

ก็มันเป็นอะไรที่แบบว่าเสียสีแฟชั่นอะคือฉัน

ดีไซเนอร์คนนี้ ชื่อว่า
เป็นคนออกแบบให้ทั้งหมดทั้งปวง
อันนี้เป็นคนมาทำผม

ไซเนอร์ก็จะแบบแข่งขันกันทำชุดมากเลยทีเดียว

แต่เป็นผู้ชายก็แต่งหญิงเยอะแยะเลย
และนี่ก็แบบว่ามีการแต่งแบบว่าไม่แบบว่าไม่บ่งบอกเพศด้วยนะ
ชายจะแต่งหญิงก็ได้หญิงแต่งเป็นชายอะไรก็ได้อย่างนี้

ส่วนต่อไปของเราหรูหลามไม่ธรรมดาอีกคนนึงก็คือตั๊กกะแตนชนระดา
เขาประกาศขายคฤหาสหลังโตแล้วนะคะ

ทีนี้เขาก็ครองชีวิตสาวโสดมาพักใหญ่แล้วก็เลิกกับสามีไปนะฮะ
หลังจากที่ตั๊กกะแตนชนระดาเปลี่ยนไปเนี่ย

น้อยเคยยุ่งวุ่นวายอะไรต่างนานา

เพราะว่าเธอเคยเปิดอาณาจักรบ้านสวนที่ต่างจังหวัดโดยบอกว่า
ทำงานร้องเพลงเสร็จหยุดก็จะไปอยู่ที่บ้านสวนนะฮะ
แล้วตอนนี้เนี่ยแล้วก็พอเสร็จแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตที่ที่บ้านปกติของเธอไอ้บ้านใหญ่เนี่ยแล้วก็
ก็ไปตัดต้นไม้ถอนย่าทำด้วยตัวเองจนกระทั่งพบว่า

พร้อมที่ดินวงเล็บต่อรองได้นะคะ

และหลังนี้ใหญ่เกินความจำเป็นในตอนนี้ด้วย อืม
หลังจากนั้นเธอก็ได้ประกาศขายบ้าน

อย่างนี้เออก็นั่นแหละ

เปรี้ยวเป็นแล้วก็เพลงเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ลูกทุ่งจ๋านั้น

เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ปิดว่าไปเที่ยวหรือไม่เที่ยว

ช่องเจ็ดเขาชอบจีบกันเนอะว่าไหม ฮะ
อะไรล่ะคะอยู่ดีเป็นทอง

อีกสักครู่ค่ะ
เดี๋ยวนี้นะคะแบบว่ารักข้ามค่ายนี่ก็เกิดมากขึ้น
อันนี้ก็เป็นที่จับตาดูเพราะว่าเขาจับโป๊ะที่ถิสาน้องถิสากับคุณปั้นจันท

เหล่ากองเชียร์ก็ฟินกันเลยเพราะว่าทางหนุ่มปั้นจันโพสต์ภาพตัวเอง
จึงใส่หมวกและหมวกใบเดียวกันหรือคล้ายกันหรือว่าผลิตในแหล่งเดียวกันนั้น
อยู่ที่น้องธิสาด้วยน้องธิสาวริธิสานะฮะ
นอกนั้นดูไปดูมาสถานที่ยังคล้ายกันอีก
พวกชาวเน็ตเนี่ยนะฉันอยากจะรู้จังเลยว่าเขา

ถามตัวเธอเองสิ

ฉันกำลังจะเลี้ยวไปที่เธอเธอก็แบบปัดออกว่ะ

ขอร้องอย่าปิดบังอย่าโกหกเดี๋ยวนี้โซเชียลมันไวมาก

สวยมากทำอะไรแล้วมีความสุขก็ทำไปเถอะ
ขอแค่อย่าปิดบังอย่าโกหกเดี๋ยวนี้โซเชียลมันไวมาก

ทุกวันนี้ไม่ว่าจะวันไหนที่เป็นผ่านมาก็มีความสุขดีนะคะ

เป็นคนช่าง ไปถ่ายละครบ่อย ถูกไหม
อย่างคุณแม่อย่างคุณหนูเคยไปหนูก็ดูออกคุณแม่

ช่องกันจ้ะ
อย่างนี้ไม่ได้แต่งหน้าถ่ายละครหรอกคุณ
เวลาแล้วพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกำลังเมา